งั้นเราไปต่อที่นี่ดีกว่าแต่ว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่า
คนที่จิตอ่อนจิตไม่แข็งไปแล้วจะรู้สึกยังไง
เพราะว่าขนาดไปกลางวันยังขนลุกเลยค่ะ
อะไรป่าช้าหรือผีกันแน่นะโอ้กูมามืดมืดที่ซ้ำยังไงวะ โอ้โหคุณชิสา คุณ คุณ เชิญผมมา ที่ไหนเนี่ย ค่ะ นี่มัน คืออะไร ป่าช้า
เขาเรียกว่าสวนผีดุสวนนี้คือสวนผีดุ
พูดกันร่ำลือกันปากต่อปากว่าที่นี่นะถ้าจิตไม่แข็งใจไม่แข็งพออย่าได้มา
คุณดูสิ โอ้โห แล้วดูเสื้อเหลืองเหมือนกันเลย
คุณลองเอา ผ้า คลุมหัวดู ก็เหมือนเหมือนกันเนาะ ที่นี่ คือศาสนสถาน
เฮ้ยคุณตั้งใจคุณชิสา
ไม่ได้ตั้งใจมันบังเอิญ
เอาดูอีกทีนะไปเรื่อยนะ

เฮ้ยตรงนี้มีสวนผีดุ
เห็นอย่างนี้เราก็น่ากลัวไง
ขนาดกลางวันยังน่ากลัวขนาดนี้

ชนะยังน่ากลัวเลย ค่ะ

เพราะว่าที่ขอนแก่นก็เคยเจอ

ก็เคยเจอแต่ก็ยังไม่มั่นใจที่ไหน
ก็เลยต้องอาศัยให้ชาวเน็ตนี่แหละนะ
ถ้าใครเคยเห็นสวนลักษณะแบบนี้

เพราะว่าเขาสันนิษฐานกันว่า

เป็นหุ่นปั้นเป็นหุ่นฟาง
ก็ว่ากันไปเอามา โชว์เอามาตั้งเอาไว้ เฮ้ย

ใครเคยเห็นก็ลองเม้นต์มาคุยกันดูนะคะ
ผมบอกเลยนะว่าบ้านนี้

เพื่อไล่ขโมยก็ได้
ไล่เจ้าของบ้านด้วยหลังนะ

กลางคืนจะได้ไปผ่านแถวนี้เลย